อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันทำให้เกิดเทรนด์ติดแฮชแท็กเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ที่ เกิดขึ้นมา โอ้โฮค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของที่เราจะย้อนกลับไปโดยเทรนด์เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะรู้แหละ
มันคือเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กเด็กสิบหกฝ่าไฟแดงชนคนตาย
ทีนี้พอมันเกิดเทรนด์เนี่ยคนก็เลยกลับไปตามข่าวเรื่องนี้ ที่ย้อนกลับไป โอ้โหนี่
ข่าวนี้คืออ๋อหลายคนบอกอ๋อนึกได้แล้ว
ก็คือเหตุการณ์ที่น้องเยาวชนอายุ สิบหก ปี สภาพรถวันนั้น
ขับรถไปชนหนุ่มวิศวะที่บอกว่าเป็นความหวังของครอบครัว เลย นะคะ อ๋อ ใช่
แล้วก็แน่นอนว่ามันก็เลยเกิดเป็นภาพ
แล้วก็ยังมีภาพที่ว่าเยาวชนอายุสิบหกเนี่ยมีการโพสต์เหมือนโพสต์ ไอ จี
อัปเดตเป็นเหมือนสตอรี่ของตัวเองตอนเกิดเหตุด้วยแล้วบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร
คนก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งเมื่อเกิดการโพสต์ค่ะ
ภาพเป็นประกาศนียบัตรใบหนึ่งแล้วบอกว่านี่คือลักษณะการติดทีมชาติ

ถูกต้องค่ะเพราะมีคนแชร์ภาพนี้กันในโลกออนไลน์นะคะ
นั่นคือประกาศนียบัตรของสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่บอกว่าเยาวชนอายุ สิบหก ปี
คนนี้แหละค่ะที่ก่อเหตุขับรถชนหนุ่มวิศวะเสียชีวิต
ได้รับการแข่งขันคัดเลือกให้เป็นตัวแทนคือเป็นนักเทนนิสเยาวชนทีมชาติเลยนะคะ
รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี มันกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์
อย่างที่บอกก็เลยเกิดติดแฮชแท็กกันขึ้นมา
คนก็เลยเกิดการถกเถียงกันถึงความเหมาะสมและคุณสมบัติของนักกีฬาเยาวชนทีมชาติว่า
สมควรได้รับการคัดเลือกให้ติดทีมชาติหรือไม่
และตั้งคำถามไปกับสมาคมว่าสมาคมทำไมถึงให้เป็นนักกีฬาทีมชาติ

ทั้งๆที่จริงๆแล้วทุกอย่างยังอยู่ในกระบวนการในชั้นศาล
เรื่องนี้ร้อนแรงนะคะคุณผู้ชมคะแม้แต่หมอแลบแพนด้าเองก็ยังไปโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า
ทำไมเคสนี้ต้องจัดก็เพราะตอนไปขึ้นศาลเจอหน้าพ่อแม่คนตายไม่เคารพไม่ไหว้
แล้วเด็กสิบหกทำไงรู้ไหมครับนั่งไขว่ห้างและกระดิกเท้า
นี่เป็นตามข้อความที่หมอแหลปแพนด้าโพสต์เอาไว้อ่านตามนี้นะคะ
ชาวเน็ตหลายคนไปถล่มค่ะถล่มสมาคมกีฬาลอนเทนนิสประเทศไทยแน่นอน
และก็อยากให้สมาคมออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
แน่นอนว่าคุณผู้ชมคะเราก็จะต้องไปสอบถาม
ทีนี้เย็นเมื่อวานนี้สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย
มีการเผยแพร่เอกสารฉบับหนึ่งแล้วก็มีการระบุในเอกสารแบบนี้ว่า
เยาวชนนะคะอายุ สิบหก ปีรายนี้ออกมายื่นหนังสือขอถอนตัวจากทีมชาตินะคะ
ในรุ่นอายุ สิบหก ปีแล้ว และขอให้สมาคมทำการพิจารณานักเทนนิสคนอื่นมาแทน
ตามระเบียบของสมาคม เอกสารนี้ไม่ได้มีการระบุนะคะว่าเหตุผลที่ถอนตัวนั้นคืออะไร
แต่หลายคนก็คาดการณ์กันว่าอาจจะมาจากแรงกดดันทางสังคมหรือไม่นะ
ทีนี้ฝั่งของผู้สูญเสียล่ะเป็นอย่างไร
คุณแม่ค่ะของวิศวะหนุ่มออกมาเปิดเผยความคืบหน้าทางคดีนะคะกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ทางอายการของศาลเนี่ยมีการคำนวณในเรื่องของเงินชดใช้เยียวยา

ฝั่งคู่กรณีเนี่ยชดใช้มาให้แล้วจำนวน หกแสนหกหมื่น บาท

ส่วนคดีความยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามคุณแม่ถามถึงประเด็น
ที่คู่กรณีถูกเรียกติดทีมชาติ
คุณแม่บอกว่ายังไงคุณแม่ก็บอกแบบนี้
ไม่ขอออกความเห็นนะแม่ไม่อยากก้าวก่าย

เรื่องที่ติดใจเรื่องที่ค้างคา
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกแม่มากกว่า
ทางคู่กรณีขับรถชนลูกแม่
แต่ไม่เคยจะมากราบไหว้ขอขมาศพ
และจะมาขอขมาศพตอนถูกเผาไปแล้ว

แล้วก็ยังมีเรื่องของเงินชดใช้เยียวยาที่

เมื่อวานนี้เนี่ยลองเข้าไปดูในเพจของสมาคมกีฬาเทนนิส อืม